ท่านผู้ชมครับไปดูสภาพของพระรูปหนึ่งที่จังหวัดเลยนะฮะ
เช้าวันนี้ชาวบ้านไปเจอก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยดูหน่อย
ทีแรกคิดว่าโอ้โห บาดเจ็บหรือว่ามรณภาพหรือเปล่า
อะไรไม่ดีกับท่านหรือเปล่าน อนอยู่ริมถนนนะฮะ
แล้วคือสภาพมันนอนแบบผิดที่ผิดทางผิดท่าไปหมดเลยอะค่ะ เออ นิ่งเลยอะ
นิ่งเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยเข้าไปดูใกล้ใกล้เมาฮะอืม
นี่พระนะคือเมาแต่เช้าเป็นชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์หรือเปล่า
พระจริงโอ้โหพระจริงนะตอนนี้ถูกจับศึกแล้วนะฮะ
นี่คือนอนห้อยหัวลงมาเลยนะ ถ้าตามเพลงเขาบอกเมาจนหัวทิ่มบ่อ
เออนี่ของจริงเลยค่ะ เนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ
ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยที่ตำรวจไปปลุกเนี่ย โอ้โห
ลึมสลือแล้วตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่ายังไงบ้างนี่ฮะ
ปัดทูปีกสามสิบอะ หงายทวนเลยสิอ๋อเก็บเอาของไงแล้ว
ไปสันอยู่วัดบ่ สิไปสันวัดบ่ เอามัน มักอยู่แล้ว นี่
ประโยคสุดท้ายชอบอยู่แล้วเหรอยังไงคะหลวงพ่อ
คือสบงจีวอนนี่หลุดลุ้ยหมดนะมีย่ามสีเหลืองอยู่ใบหนึ่งบาทใบหนึ่ง
โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งผลไม้ของแกมีอยู่ถุงหนึ่ง
วิทยุทานซิสเตอร์อีกนะครับ
สอบไปสอบมาเนี่ยแปดโมงเช้าวันนี้ตำรวจไปเจอนะฮะ
สพเชียงคานนะครับแถวใต้ต้นตะขบอะ
ข้างศาลเจ้าเชียงคานในพื้นที่ตะบนเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
พระรูปนี้ชื่อพระเรืองฤทธิ์ศรีมังคละอายุหกสิบปี
เป็นพระลูกวัดภูช้างน้อยในพื้นที่
เจ้าหน้าที่พาไปให้เจ้าวาดจับศึกแล้วนะครับ
คือถามไปถามมาเนี่ยตอนถามอายุเท่าไหร่เนี่ยนะ
ตอนพอจะประคองตัวมาได้นี่ฮะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่

ไม่รู้ เดี๋ยวลองฟังแกหน่อย ร้านไหนไม่ซื้อ จักปีแล้วเนี่ย อายุเท่าใดแล้วอาจารย์ อันเข้าเอ็ดปี สาวเอ็ด ห่วย แม่นหรือ เอาท่านละว่ายังไง ก็ตำรวจว่ายังไง มันก็ผิดมันมัน
บ่เหมาะสมแล้ว กับแม่นอยู่ เป็นที่ติเตียนของชาวบ้าน
สังคมติเตียนเด้นี่ ไปนั่นเขาก็บ่
อาจารย์กับพิจารณาตัวเองจะเป็นอย่าง
เจ้าวาดมันก็หนักใจดิลำบากใจดิไม่ใช่
คนจะไม่เข้าวัดนี่แล้วเขาจะไม่ศรัทธานี่แหละ

เจ้าวาดวัดภูช้างน้อยบอกว่า
พระเรืองฤทธิ์เนี่ยคือแอบดื่มเหล้าในวัดประจำ
พระที่วัดยังเอือมละอานะครับ
สอนเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ไม่ฟังสุดท้ายวันนี้เนี่ยฮะ
กรรมตามทันจนได้ถูกจับศึกแล้วนะครับ

กำลังจะกลับวัดระหว่างทางเนี่ยผ่านร้านที่เขาขายเหล้าขาว

ก็เลยแวะบอกขอแบ่งซื้อใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขายให้พระด้วยเหรอคะ?
ต้องถามว่าทำไมไปขายให้พระนะ
พอได้มาขวดเครื่องดื่มชูกำลังขวดหนึ่งขอแบ่งมาเนี่ย
ก็ไปนั่งอยู่แค่ใต้ต้นตะขบ
แล้วก็นั่นฮะก็ซดเข้าไป

ก็ถือว่าอีกมุมหนึ่งก็ดีแล้วล่ะ